คุณผู้ชมแต่ว่าเริ่มต้นนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูรายงานด่วนเหตุการณ์หนึ่งก่อน
ที่ออกเดินทางจากเมืองหลวงเอทิโอเปียไปยังเคนย่านะคะ
เบื้องต้นยังไม่ทราบชะตากรรมของผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนเลยค่ะ
เมื่อเวลาประมาณแปดโมงสี่สิบสี่นาทีตามเวลาท้องถิ่น
ภายในเครื่องบินมีผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนและลูกเรืออีก แปด ราย

ล่าสุดนายกรัฐมนตรีเอธิโอเปียทวิตข้อความแสดงความเสียใจต่อญาติผู้โดยสารที่อาจจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แล้ว
สำหรับสาเหตุและจุดตกนั้นตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมาค่ะ เดี๋ยวความชัดเจนเรื่องนี้เนี่ยจะติดตามให้ชมกันในช่วงต่อไปด้วยนะคะ